คุณผู้ชมมาในช่วงนี้ดูเรื่องเงินในกระเป๋ากันหน่อยนะคะ
มีกรณีปัญหาที่ผู้ที่ถือบัตรเครดิตนะคะแล้วก็บัตรเดบิต
มีการเจอการทำรายการเงินที่ผิดปกติหลายหมื่นรายทีเดียวนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงดีเอสก็เตรียมที่จะทำระบบป้องกันการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
หลังจากที่มีคนถูกเจาะบัญชีนับหมื่นรายทีเดียวนะคะ
วันนี้ก็มีการแถลงนะคะเรื่องของการตรวจสอบว่าปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ
คือมันมาจากส่วนหนึ่งเนี่ยคือเป็นความยินยอมของเจ้าของบัญชีที่มีการยืนยันตัวตน
แล้วก็เปิดเผยข้อมูลไปแล้วด้วยเวลาเราทำผูกบัญชีเราจะต้องมีการใส่เลขหลังบัตรไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้เขาก็จะต้องทำระบบป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส
เพราะว่าที่ผ่านมาปัญหานี้ไม่ใช่ไม่มีมันมีมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยการติดตามตัวกลุ่มมิจฉาชีพเขาบอกว่าทำได้ยาก
แต่ว่าตอนนี้นะคะก็รอให้คอรมอเห็นชอบร่างพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ภายในเดือนตุลาคมนี้ถ้าบังคับใช้เมื่อไหร่
ก็จะทำให้การปราบปรามมิจฉาชีพทำได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ความปลอดภัยของประชาชนก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะ
แต่เบื้องต้นนะคะมีคำแนะนำในการใช้บัตรเครดิต
เดบิตให้ปลอดภัยก็คือเขาเตือนแบบนี้ค่ะ
ถ้าซื้อสินค้าทางออนไลน์ปลายทางจะมีข้อมูลบันทึกไว้
ไม่ว่าจะผูกบัญชีไว้หรือไม่ก็ตามนะคะ
ให้ดูความน่าเชื่อถือของบุคคลหรือร้านค้า
แล้วก็ระวังการให้ข้อมูลกับบุคคลที่สามในการใช้จ่ายผ่านบัตรนะคะ
ส่วนใครที่เกิดความเสียหายไปแล้วเนี่ย
เยียวยาความเสียหายจะเป็นหน้าที่ของความรับผิดชอบของธนาคารแห่งประเทศไทย
อันนี้ก็เป็นไปตามกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวได้ไปพูดคุยกับผู้เสียหายคนหนึ่งคุณชำนาญวิทย์บุญหนักค่ะ
คุณชำนาญวิทย์เนี่ยถูกตัดเงินจากบัญชีบัตรเครดิตนะ
โดนไปสองหมื่นบาทเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาคุณนัทพงศ์
แล้วก็บอกว่าบัตรเครดิตของตัวเองเนี่ยคือของเขาก็ไม่ได้ไปผูกกับการใช้จ่ายซื้อของออนไลน์เลยเนี่ยนะคะ
มีแค่เอาไปจองตัวเครื่องบินอย่างเดียวเท่านั้น
เขาก็เลยสงสัยตรงจุดนี้ว่ามิจฉาชีพเจาะข้อมูลของเขาได้ยังไงจากตรงนี้หรือเปล่านะคะ
แล้วพอเห็นยอดค่าใช้จ่ายในบัญชีเรียกเก็บเงินผิดปกติ

ก็รีบโทรสอบถามกับธนาคารให้ให้เปลี่ยนบัตรให้ใหม่ไป

เข้าไปดูรายการย้อนหลัง ก็เลยไปเจอยอดว่ามีวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบหกครับมันมียอดโดนหักไป ซึ่ง ผมไม่ได้ใช้อะไรตอนในวันนั้นเลย ข้อความแจ้ง
อะไรก็ไม่มีครับเพราะว่าปกติเวลาผมจะเติมน้ำมันอะไรเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเอง แต่พอ
โดนหักแบบนี้ไม่มีข้อความอะไรเด้งมาเลยก็คือ
โทรไปปุ๊บก็คุยคุยแล้วก็เขาก็คือทำการอายัดบัตรให้ทันที แล้วก็เขาแจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะออกบัตรใหม่ให้แล้วก็ส่งไป
แล้วก็เขาจะทำการดำเนินเรื่องเกี่ยวกับขอยอดคืนนะครับ
เวลาโดนตัดบัตรเครดิตไปก็ไม่รู้มาตรวจสอบอีกทีนึงก็โดนไปเยอะแล้ว
อีกรายหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็ยังถือว่าตรวจสอบได้เร็ว
ถูกตัดเงินไปสี่หมื่นกว่าบาทอันนี้สดร้อนเลย

คือมีข้อความแจ้งมาที่โทรศัพท์ตอนตีสองค่ะ
ระบบหักเงินเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทก่อนนะเขาเห็นข้อความแล้วก็ไม่ได้เอกใจอะไร
โอ้โหตัวเลขนี้ต้องเข้าไปดูหน่อยแล้วนะคะ
เขาตกใจมากก็รีบไปอายัดบัตรกับธนาคารแล้วก็เปลี่ยนบัตรเครดิตเลยค่ะ
ก็คือควรจะมีความเร็วมากกว่านี้
เช่นมันเป็นยอดถ้าสังเกตมันจะเป็นยอดที่ซ้ำซ้ำ
ถ้าเกิดว่ามันซ้ำกันสักสองทีเนี่ยคุณควรจะปิดระบบ
เรื่องการเงินควรจะเป็นเรื่องเงินออกควรจะยาก
แต่หลังจากนี้เหมือนเหมือนทุกคนก็คงจะได้ได้ประ
สบการณ์สักอย่างหนึ่งว่าการจ่ายออกควรจะยาก
ถ้าเกิดว่าระบบการป้องกันตรงนี้ไม่ดีพอเนี่ยเราจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า
ฟังคุณวรพรใจไม่ดีเปิดดูจริงเลย
มีไหมคะ ไม่มีไม่มีแต่ว่าคือเห็นเขาบอกว่าเพราะมันไม่เตือนไง
มาดูคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย
สารสนเทศและระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
ให้ข้อมูลถึงวิธีการป้องกันเงินในบัญชีของท่านไม่ให้หายนะครับ
ถ้าโดนตัดยอดจากบัตรเครดิตก็ยังไม่ต้องตกใจนะ
แต่ว่าให้รีบแจ้งธนาคารทันทีนะครับ
เอาละครับคุณปริญญาหอมอเนกนะฮะ
ลักษณะของการดูดเงินจากบัญชีธนาคารนะครับ
หรือว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิตเนี่ยเกิดมาห้าหกปีแล้วนะครับ
ท่านมาเปิดเผยข้อมูลและอธิบายให้ฟัง
กับเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในห่วงเวลานี้แบบนี้
คือสาเหตุเกิดจากคนที่เอาบัตรเนี่ย
ไปผูกไว้กับแอปต่างครับ
ไลน์ฟังเลยออนไลน์ฟังเลยนะครับ
น้ำมันร้านอาหารบางทีมันก็เป็นช่องโหว
ให้แฮคเกอร์หรือมิจฉาชีพมาเอาข้อมูลเลขหน้าบัตรหลังบัตร
ไปใช้ในทางไม่ชอบได้ซึ่งหลายคนนะครับ
ที่ว่าการเอาบัตรนะฮะไปผูกไว้กับร้านที่น่าเชื่อถือ
เฮ้ยสบายเนี่ยปลอดภัยนี่ร้านน่าเชื่อถือไม่เสมอไปนะครับ
เมื่อเราเอาไปผูกแล้วนี่ข้อมูลที่ท่านบอกนะ
ก็คือท่านต้องรับผิดชอบความเสี่ยงเอาเองนะ
เพราะฉะนั้นนะครับมาป้องกันกันดีกว่า
เริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวถ้าดูข่าวแล้วพรุ่งนี้ว่าง
ลองไปทำดูก็ได้ สำหรับคนซื้อของออนไลน์ฟังทางนี้
ไปเปิดบัญชีออมทรัพย์ใหม่หนึ่งบัญชีครับ
แล้วก็ขอออกบัตรเดบิตมาด้วยนะนะครับแล้วเอาอันนี้แหละ
ถ้าอยากจะจ่ายนะผูกเอาไว้ผูกเอาไว้กับไอ้แอปออนไลน
ที่คุณอยากซื้อ แล้วคราวนี้เนี่ยเวลาจะจ่ายค่อยโอนเงินเข้าไป
จะจ่ายปั๊บค่อยโอนเงินเข้าไปเป็นครั้งครั้งทำแบบนี้
เกอร์มันเอาเงินไปไม่ได้เพราะว่าบัญชีที่ผูกไว้
ไม่มียอดให้มันเอาครับส่วนใครที่โดนหักไปแล้วอย่า
ก็อย่าเพิ่งตกใจถ้าคนที่โดนหักจากบัตรเครดิต
แจ้งไปที่ธนาคารโดยตรง ว่ายอดที่หักไปนั้นน่ะ
เป็นเงินของธนาคารนะคือเดี๋ยวเขาจัดการเองนะครับ
เดี๋ยวเขาจะพักยอดไว้แล้วก็แค่แก้ไขให้เรา
พี่คนเมื่อกี้อาจจะออกบัตรใหม่หรืออะไร
แต่สำคัญคือเข้าไปตรวจเช็คบ่อยดีไหม
ส่วนบัตรเดบิตอะบัตรเดบิตเนี่ยย้ำเลยนะครับ
ไม่ควรเอาบัตรนะครับที่เป็นบัญชีหลัก
ที่มีเงินเยอะนะฮะคุณพระราพร
บัญชีไหนเงินเยอะอย่าเอาไปผูกกับอะไรนะ
เพราะว่าโดนหักแล้วมันหักจริง
คราวนี้มันพักยอดไม่ได้เหมือนบัตรเครดิตนะครับ
ก็โทรไปที่ธนาคารนะครับเพื่อจะขอเงินคืน
แต่มันใช้เวลานานเพราะต้องตรวจสอบกันนะครับ
หรือไม่อีกอย่างไปตั้งค่าในแอปมือถือนะครับ
จำกัดวงเงินสิคุณคิดว่าวันหนึ่งคุณจะโอนสักเท่าไหร่

หรือถ้าอย่างใครเนี่ยหรืออย่างผมอะ
ผมไม่มีความจำเป็นต้องโอนเงินไปต่างประเทศก็
ปิดมันปิดมันซะเลย ไอ้ไอ้ ฟังก์ชันนี้ปิดมันซะเลยครับ
นะฮะอ้าวลองฟังเสียงผู้เชี่ยวชาญที่เขาแนะนำหน่อยครับ
การผูกบัญชีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ

คือถ้าผูกกับบัญชีที่น่าเชื่อถือมันก็ลดความเสี่ยงใช่ไหม

ว่าเราขอบริหารความเสี่ยงด้วยตัวเอง
คือเราจะมีบัญชีออมทรัพย์บัญชีหนึ่งไว้เปิดใหม่
วันนี้นะจบรายการคุณนะ ไปเปิดบัญชีออมทรัพย์ใหม่เอี่ยมเลย
และเอาไอ้บัตรที่จะผูกเนี่ยไอ้ที่จะผูกเนี่ยมาผูกกับบัญชีเนี้ย
ทั้งปีทั้งชาติเนี่ยมีเงินอยู่แค่ห้าร้อยบาท
ถ้าโดนก็โดนห้าร้อยบาท จบเอาแค่นี้
แต่อย่าเอาบัญชีเงินเดือนที่รับเงินเดือนเป็นหมื่นเนี่ย
บัญชีที่เราเป็นแม่ค้าขายของเงินเข้าเป็นแสนเนี่ย
อยู่เยอะมากห้าร้อยพันหนึ่งถ้าโดน
มันก็โดนแค่นั้นมันจะไปโดนมากกว่านั้นได้ไง อืม

คือนอกจากจะป้องกันคนร้ายมาโอนเงินในบัญชีเราออกไป
แล้วโอนไม่ได้เพราะเงินมันไม่ได้มีเยอะแล้ว
เรายังป้องกันการใช้เงินของตัวเองได้ด้วย ค่ะ ยุ่งยากหน่อยที่เรา จะต้องโอนเงินเข้าบัญชีเนี้ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เราจะ ซื้อแต่ดี กว่าเงินหายไหมล่ะฮะ อืมอืม ค่ะ อืม นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีป้องกันอย่า
บัญชีที่เรามีเงินเยอะไปผูกกับแอปนะคะ ครับ